เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมตำรวจสภบางใหญ่นะคะ
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านค่ะ
หมู่บ้านบัวทองอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตเป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตตลิ่งชันด้วย
นอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านเลยเหมือนกับว่ากำลังจะขับรถออกจากบ้าน
เพื่อไปทำงานแต่ว่ามาถูกยิงซะก่อน
แล้วคนที่ลงมือยิงเนี่ยเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าเป็นลักษณะของสาวหล่อหรือว่าสาวธอมนี่แหละ ครับอ่า
หลังจากก่อเหตุนั่งรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองเพื่อหลบหนี
แต่ตำรวจตามจับตัวระหว่างที่ตำรวจพยายามจะควบคุมตัวเนี่ย
คนที่ก่อเหตุพยายามที่จะขัดขืนแต่ว่าในมือเขาถือถุงกระดาษ
ถุงกระดาษมีปืนที่ใช้ก่อเหตุอยู่ค่ะ
เหมือนเขากับพยายามล้วงในถุงกระดาษตลอดเวลา
สุดท้ายเนี่ยปืนที่อยู่ในถุงกระดาษเกิดลั่นใส่ขาตัวเอง
ตัวเองเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะแล้วก็ตำรวจก็รวบตัวไปเพื่อดำเนินคดีค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพบางใหญ่นะคะได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้หญิงถูกยิงเสียชีวิต
อยู่หน้าบ้านนะคะที่หมู่บ้านบัวทองอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
พอไปตรวจสอบเนี่ยพบศพผู้เสียชีวิตนางสาวสุภาพมูลมงคลค่ะอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นข้าราชการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมสำนักงานเขตตลิ่งชัน
เสียชีวิตอยู่ที่พื้นนะคะอยู่ท้ายรถค่ะ
สภาพศพยังใส่ชุดข้าราชการอยู่เลยค่ะคุณผู้ชม
ผู้เสียชีวิตมีตำแหน่งเป็นเจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญการ
สิ่งแวดล้อมและสุขาพิบาลสำนักงานเขตตลิ่งชันนะคะ
บาดแผลก็คือถูกยิงเข้าที่ศีรษะด้านซ้ายหนึ่งนัด

แล้วก็มีรอยกระสุนอีกหนึ่งนัดที่ตัวถังรถค่ะ
ตำรวจไปสอบถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากคุณผู้ชม
เพราะว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเห็นเหตุการณ์เลยนะเห็นตัวคนร้ายที่ก่อเหตุด้วย
เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะนอนดูทีวีอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงคนร้องว่าอย่านะกลัวกลัวตะโกนอยู่แบบนี้ค่ะ
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังสามนัดเพื่อนบ้านวิ่งออกมาดู
เห็นว่านางสาวสุภาพคนนี้นอนหายใจรวยรินอยู่ที่ท้ายรถยนต์
ส่วนคนยิงเดินผ่านบ้านของเพื่อนบ้านไปนะคะ
เพื่อนบ้านบอกว่าตัวเองเนี่ยจะรีบเข้าไปช่วยแต่คนยิงเดินย้อนกลับมา
เพื่อนบ้านก็ตกใจกลัววิ่งเข้าบ้านไปก่อน
คนยิงเนี่ยเดินไปดูนางสาวสุภาพด้วยนะเหมือนเดินไปดูว่าตายหรือเปล่า

ย้อนกลับมาดูด้วยเหรอ ย้อนกลับมาดูว่าตายไหม
หลังจากนั้นเดินออกไปแบบใจเย็นมากเพื่อนบ้านบอกแบบนี้ค่ะ
เพื่อนบ้านก็เลยเข้ามาดูอีกครั้งปรากฏว่านางสาวสุภาพเสียชีวิตแล้ว

คือตอนนั้นผมนอนอยู่ในบ้านกำลังจะตื่นพอดีได้ยินเสียงโวยวายว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย

แล้วก็เขาก็คงวิ่งรอบรถวิ่งรอบรถเสร็จปุ๊บทีนี้เขาคงวิ่งไล่ยิง
อืมได้ยินได้ยินเสียงปืนกี่นัดอะ

แล้วแล้วเห็นเห็นคนร้ายไหมเป็นลักษณะไงครับ
เป็นลักษณะทอมครับผม ทอมบอย ครับทอมผมสั้น เป็นทอมนะ
ทีนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็ไปคุยกับน้องสาวของผู้เสียชีวิตนะคะ
คือให้ข้อมูลยังต่างกันอยู่นะคะ
ตอนแรกน้องสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าคนร้ายน่าจะเป็นธอม
ที่มาติดพันธุ์พี่สาวตัวเอง
เพราะก่อนหน้านี้พี่สาวบ่นให้ฟังว่าธอมคนนี้ยืมเงินแล้วไม่ยอมใช้คืน
น้องสาวก็เลยบอกว่าเคยต่อว่าธอมคนนี้ไปแล้วด้วย
ทะเลาะกันด้วยมีปากเสียงกันรุนแรงเลย
แต่ว่าสาวธอมคนนี้ไม่ได้ก่อเหตุทำร้ายตัวเอง
แต่ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมมานะคะว่าน้องสาวของผู้เสียชีวิตเนี่ย
บอกว่าคนก่อเหตุที่เป็นธอมมายิงพี่สาวของตัวเองรู้จักกันค่ะ
เคยเจอกันด้วยเพราะว่าเคยมีการติดต่อพูดคุยกัน
ธอมคนนี้พยายามจะมาตีสนิท
แต่ตัวเองไม่ได้คิดอะไรเห็นเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
น้องสาวของผู้เสียชีวิตให้การบอกว่าสาวธอมคนนี้เป็นคนอารมณ์ร้อน
ทะเลาะกับตัวเองตลอดถึงขนาดขู่จะฆ่าตัวตาย
ขู่จะชวนกินยาตายด้วยกัน
น้องสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าเคยหนีไปปฏิบัติธรรม
แต่ว่าสาวธอมคนนี้ก็เคยตามไปแล้วก็ไปร้องเรียนกับพี่สาวของตัวเองถึงที่ทำงาน
ไปหาว่าพี่สาวของตัวเองเนี่ยยุ่งเรื่องส่วนตัว
น้องสาวของผู้เสียชีวิตก็เลยบอกว่าคาดว่าก่อนเกิดเหตุ
สาวธอมน่าจะมาที่บ้านเพื่อมาตามหาตัวเอง อืม
มาหาที่บ้านพี่สาวแต่มาเจอกับพี่สาวที่กำลังจะออกไปทำงาน
ธอมคนนี้ก็เลยชักปืนออกมาพี่สาวเห็นว่าสาวธอมมีปืน
พยายามจะวิ่งหนีแต่สุดท้ายก็ถูกยิงจนเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
มันก็ยัง ยังไม่ตรงกันถูกต้อง เรื่องการให้การโดยเฉพาะว่าถ้าไม่เจอแล้วมาเจอพี่สาวแล้วยิงพี่สาวเนี่ย
ถ้า ถ้าจะยิงแค่นั้นเพราะว่าไม่เจอตัวน้องสาวแต่ทำไมถึงย้อนมาดูถึงขั้นที่ว่า ตาย หรือยังเนี่ยนะ เอออ่า ตาย ไหมอืม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเพราะว่าทางสาวธอมเองเหมือนกับว่าตัวเขาก็ให้การอยู่บ้างนะ
ทีนี้มาดูกราฟิกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับท่านผู้ชมครับว่าการก่อเหตุนั้นเป็นอย่างไรนะครับ
เช้าวันนี้เวลาประมาณตีห้าขณะที่ผู้ตายกำลังจะออกไปทำงานนะครับ
จังหวะนั้นคนร้ายที่เป็นธอมนะครับอายุ ห้าสิบเจ็ดปีนะครับผมสั้น ยืนดักซุ่มอยู่
ก็เห็นผู้ตายกำลังจะปิดประตูรั้วบ้านก็ถือปืนเดินเข้าไปหาผู้ตาย
แล้วทั้งคู่ก็มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงนะครับ ผู้ตายเห็นว่าคนร้ายมีปืน
ก็เลยพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
คนร้ายเลยใช้ปืนยิงใส่ผู้ตายไปสามนัดเข้าที่ขมับด้านซ้าย
กระสุนฝังในนอนเสียชีวิตอยู่ที่ท้ายรถเก่งนะครับ
แล้วก็บริเวณท้ายรถยังพบร่องรอยกระสุนด้วยอีกหนึ่งนัดนะครับ
หลังจากก่อเหตุแล้วคนร้ายก็เดินหนีออกไปทางปากซอยนะฮะ
เรียกแท็กซี่สีเขียวเหลืองแล้วก็ขึ้นแล้วก็หลบหนีไป
กระทั่งไปถูกสายตรวจสกัดจับได้ในที่สุดนะฮะ
หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจสายตรวจสภ.รัตนาธิเบศสกัดจับ
สาวธอมวัย ห้าสิบเจ็ด ปีผู้ก่อเหตุได้นะคะ
หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะริมถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีสนามบินน้ำ
สาวธอมคนนี้เนี่ยนั่งรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองหลบหนีนะคะ
จังหวะที่ตำรวจให้สาวธอมคนนี้ลงจากรถ
ธอมคนนี้เนี่ยพยายามจะหยิบอะไรบางอย่างในถุงกระดาษ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปแย่งค่ะในถุงกระดาษมีปืนค่ะ
ว่าเป็นปืนที่ใช้ก่อเหตุนี่แหละก็เลยทำให้ปืนที่อยู่ในถุงกระดาษลั่น
กระสุนปืนถูกที่โคนขาซ้ายของคนร้ายซึ่งก็คือสาวธอมคนนี้เนี่ยนะคะ
นัดตำรวจก็นำตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
ส่วนคนขับแท็กซี่ที่รับผู้โดยสารซึ่งเป็นคนก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ตรงข้ามสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สาวทอมคนนี้บอกว่าให้ไปส่งที่สถานีขนส่งสายใต้แล้วก็ถามราคาบอกว่าขอเหมาได้ไหมเหมาแท็กซี่ให้ไปส่งที่จังหวัดชุมพร
แต่ว่าระหว่างทางคนขับแท็กซี่บอกว่าสังเกตว่าสาวธอมคนนี้มีพฤติกรรมแปลกอะค่ะ
คือพยายามล้วงอะไรอยู่ในถุงกระดาษตลอดเวลา อืม
จนกระทั่งถูกตำรวจสายตรวจเรียกให้จอดเพื่อตรวจค้น
เบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนสพรัฐนาธิเบศ
แจ้งข้อกล่าวหาพกพาอาวุธปืนเข้าไปในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และประสานพนักงานสอบสวนสพบังใหญ่
อายัดตัวที่โรงพยาบาลเพื่อนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
แล้วก็มีการตรวจสอบประวัติผู้ก่อเหตุนะคะ
มีประวัติเข้ารับการรักษาอาการป่วยทางจิตทางประสาท
เมื่อช่วงตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วยนะคะ
แล้วก็ตามรายงานข่าวบอกว่าสาวธอมคนนี้เนี่ยได้ให้ข้อมูลว่าจริงแล้วตัวเองเป็นคนมีฐานะนะ
มีเงินในบัญชีเนี่ยสามแสนบาท
มีที่ดินราชบุรีสองไร่
นครปฐมอีกหนึ่งงานห้าวาแต่ว่าถูกขายไปหมดแล้ว
เพราะกลอุบายของหญิงสาวคนหนึ่ง
ทำให้เกิดความคับแค้นใจอย่างมาก
แต่ไม่ได้พูดว่าหญิงสาวคนนี้คือใคร อืม
คือยังไงก็ผิดข้อหาฆ่าคนตายนั่นแหละ
แต่ว่าเรื่องมูลเหตุก็อีกเรื่องหนึ่ง
ที่ตำรวจก็ต้องสืบสวนขยายผลกันต่อไปนะครับ